น้องมะลิพาขวัญเนี่ยค่ะลูกพี่ปอทฤษฎีโตแล้วค่ะ
วันบวงสวงไปเจอนะคะน้องมะลิให้สัมภาษณ์คู่กับคนที่เล่นเป็นฟิล์มตอนเด็กนะคะน้องเจ้าคุณค่ะ
ตื่นกล้องไม่ตื่นไมค์เอาไมค์เราไปถือบันเทิงไทยรัฐตอบได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ เออนะเก่งนะ

แววความเป็นซุปตาตัวน้อยจริงนะคะ

ประกบกับนี่แหละค่ะน้องเจ้าคุณดาราเด็กที่แจ้งเกิดจากบทกุมารลูกแม่วันทองค่ะ
เห็นหน่วยก้านปั๊วปังขนาดนี้ลูกจับไมค์หน่อย
ไทยรัฐทีวีลูกจะได้ดังแล้วลูก
สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยสิคะดูซิว่าจะสอบผ่านหรือเปล่าไปฟังหน่อยค่ะ
อันนี้ละครเรื่องแรกของหนูเลยค่ะ
หนูก็ดีใจมากที่เขารับหนู
แบบได้เล่นละครเรื่องแรกด้วย
ค่ะ เรื่องที่สามค่ะ
บทยากไหมคะ

คุณที่ยืนข้างอายุเขาแปดขวบเท่ากันนะคุณผู้ชม